สถานการณ์น้ำท่วมเราไล่ไปจากไหน
บางเขน รามอินทรา หลักสี่ดอนเมืองใช่ไหม ครับ ใช่ค่ะ อ่าอ่า
ฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งเหนือใช่ไหม อีกฝั่งสมุทรประการ
ไปดูฝั่งลาดกระบังบ้างไหม หัวเข่า ดีค่ะ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบน้ำท่วมลาดกระบังเมื่อวานนี้นะครับ
จุดที่มีน้ำท่วมขังมากที่สุดในกรุงเทพมหานคร
เนื่องจากประชาชนร้องเรียนมามากเหลือเกิน
ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมที่ท่านไปบัญชาการเหตุการณ์อยู่นะ
จากการพูดคุยสอบถามข้อมูลทราบว่า

คลองสำคัญสำคัญที่ระบายน้ำจากกรุงเทพมหานคร
น้ำล้นครับต้องอธิบายแบบนี้
ทำให้ไม่สามารถระบายน้ำในคลองได้

โดยถนนที่ขนานกับคลองประเวท
ท่วม สี่ห้า จุดหนักๆครับ
เช้านี้คุณชาติชาติออกวิ่งแล้วกับคุณแสนดี
ก็ฝากถึงคนกรุงเทพมหานครนะครับ

แม้ว่าเช้านี้ฝนจะยังไม่ตกแต่ยังไว้ใจไม่ได้

ปกคลุมกรุงเทพมหานครครับ
ตอนบ่ายอาจจะโปรยปลายลงมาเหมือนเดิม

ชาวบ้านริมคลองต้องเฝ้าระวังนะครับ
โดยเฉพาะคลองเปรมประชากร
ซึ่งวางแผนที่จะดึงน้ำออกทางทิศเหนือ
ลงคลองรังสิตคลองลาดพร้าว
แล้วก็ดึงน้ำ ลงด้านอุโมงพระรามเก้า

วางแผนดึงน้ำลงคลองพระขนงด้วย
แล้วจะไปออกสู่แม่น้ำเจ้าพญา

แต่จะทำได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ปัจจัย

แล้วก็น้ำมันก็ยังไม่ลงครับ

หลายคนต้องใช้บริการรถสาธารณะใช่ไหม

น่าจะรอดน้ำท่วมใช่ไหมรถเมย์มันสูง สูง รอดไหมรอดไหม
ปรากฏว่าบนรถเมย์เป็นแบบนี้ฮะ เนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่ารถหรือเรือนะคะ
โอ้เนี่ยค่ะพี่เบิร์ตจริงคือมันเป็นรถเมย์ชานต่ำไง
ใช่ แล้วน้ำมันก็เลยเข้ามาท่วมแบบนี้
โอ้ คลิปนี้เพจรถเมไทยแฟนคลับ
เขาลงโซเชียลมีเดียระบุว่าน้ำท่วมสูงไหลเข้ารถเมย์ชานต่ำ
สายโอ้โหดอมดอมต้องคุ้นเคย
ปอยี่สิบเก้า มหาวิทยาลัยรังสิต ธรรมศาสตร์รังสิตหัวลำโพง
ต้องเห็นบ่อย แต่ไม่เคยเจอแบบนี้
ไม่เคยครับก็ผ่านถนนพระหลโยธินหน้าโรงกระสาปน่ะแล้วก็
โอ้โหหน้าโรงกระสาปรังสิตนี่ก็ตกไม่ต้องเยอะหรอก
นี่ก็ท่วมแล้วเหมือนกันเหมือนหน้ามกรุงเทพอะ
ทำให้น้ำไหลเข้ารถครับแต่เคราะห์ดีนะครับ
รถเมคันนี้เป็นรถเมย์เปล่าไม่มีผู้โดยสาร
แต่อยากให้เห็นว่าน้ำมันท่วมรถเมย์ได้

คลิปสร้างความเดือดร้อนบ้างทำให้เกิดความหลอน
เพจสายไหมต้องรอดครับโพสต์ขณะที่
พนักงานร้านบุรพาหีบศพครับ
วิ่งตามเก็บโรงศพครับลอยไปแล้วลอยไปแล้ว

ดอมคุณผู้ชมคิดสภาพถ้าเกิดมันเกิดขึ้นตอนกลางคืน หลอนสิคะ โอ้โห หลอนเลย
อนอยู่นะจ๊ะ น้ำท่วมที่ไหนนะครับคุณผู้ชมฮะ
ไปหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพรังสิตมหาวิทยาลัยของผมนะครับ
คือ บอกว่าตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องตกเยอะแค่จามก็ท่วมแล้วไอ้เวิร์กเนี่ย
หน้าหน้าไอ้ป้ายรถเมย์เนี่ยแค่จามก็ท่วมแล้ว แถวตึกเพชรป่ะ
เด็กมันแซวกันใช่นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
มีรวมสถานการณ์สวนสยามมองกรุงเทพมาให้ดูครับ

ทะเลมกรุงเทพ โอ้โหนี่ ค่ะ นะฮะ คือตรงนี้แก้ยังไงก็ไม่หาย
ขออนุญาตนะผมไปเป็นอาจารย์พิเศษ
ผมก็ให้เด็กทำสกรูปเนี่ย ไปทำเนี่ยทำสกรูปเนี่ย ครับ
ไปหาหน่วยงานมาทำสกรูปได้ว่าจะแก้ปัญหายังไง
หน้านี้ไอ้หน้ามองกรุงเทพเนี่ยกับอีกปัญหาหนึ่ง
อันนี้พูดไหนพูดแล้วพูดเลย ไอ้รถย้อนสอนเนี่ย ครับ เออใช่
เมื่อไหร่แก้ได้ไอ้รถย้อนสอนมาจากหน้ามกรุงเทพเนี่ย
มาเนี่ยรถจะชนกันตายเนี่ยนะครับ อ่าไปน้ำท่วมต่อไปน้ำท่วมต่อ
ก็ยังรังสิตอยู่ ข้างหลังแล้วนี่รังสิตวิกฤต ค่ะ
แล้วอย่างที่เคยเล่าไปปีห้าสี่ เด็กธรรมศาสตร์รังสิต อืม
ใช่ เด็ดมรังสิตมกรุงเทพรังสิต
ก็จะเจอแบบนี้คุณผู้ชมฮะ นี่เซียรังสิตนะโอ้ค่ะ
ห้างยอดนิยมของชาวรังสิตไม่รู้ทุกวันนี้นักศึกษายังไปกันอยู่หรือเปล่านะ
ครับ ฝนตกหนักต่อเนื่องเมื่อวานนี้ก็น้ำท่วมสูงแบบนี้ครับ
หลายพื้นที่ของเขตเทศบาลนครรังสิตอันนี้หน้าทางเข้าเสีย
ไปจนถึงด้านในครับท่วมสูงเกินระดับฟุตปาด โอ้โฮ
แมคโดนัลฮะตัว เอ็ม มาแบบนี้แน่นอน ค่ะ

แหวกไหว้เข้าไปฮะปิดเลย

ก็น้ำมันเล่นเข้ามาในร้านเลยจะเปิดยังไง

อีกมุมหนึ่งฮะเป็นด้านข้างเซียรังสิตครับ

ถนนบางจุดเนี่ย น้ำก็ท่วมแบบต่ำๆหน่อย
แต่บางจุดนี้ท่วมถึงขอบประตูด้านล่างก็มีเหมือนกัน
โอ้โหนี่ดอมพาไปดูเซียรังสิตนะ

ด้านข้างด้วยเดี๋ยวน้ำแข็งพาไปดูต่อไหม

คลิปนี้นะมีคนเขาเอามาโพสต์ไว้
คุณผู้ชมมองไปแล้วน่ะ

ตเลยนะลักษณะตรงนี้มันต้องเป็นแอ่งแน่เพราะว่า

นะ เจอน้ำท่วมแบบนี้เราไม่เห็นผิวถนนแล้ว ค่ะ ใช่
เราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา

มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้

มันอาจจะยังไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่ต้องเผชิญคุณผู้ชมใช้คำนี้
เนี่ยรถคันนี้เขาเป็นรถยกสูงก็จริง แต่เขาไปเจอเพื่อนร่วมทาง ครับ
เป็นยังไงเอาฟังเธออัดคลิปบอกที่บ้านหน่อยค่ะ รถเราเป็น โอ้โห
ห้างฟิวเจอร์นะจ๊ะทุกคน โอ้ my god ฉันกำลังขับรถในอะไรเอ่ย
นี่คือแบบโชคดีมากที่รถเราเป็นรถกระบะยกสูงนะคะ
แต่ก็แบบโอ๊ย ทุกคนดูรถเก๋งคันนั้นดิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตมันเออเกินไปหรือเปล่าเอ่ย
โอ้ยตายโหงแล้วโอ้ยตายตายตายตาย นี่ค่ะนี่มีคนไปคอมเมนต์ด้วยนะบอกโอ๊ยชอบเสียงพากย์จังเลย
สนุกจังผู้หญิงคนนี้เขาไปตอบค่ะบอกว่าอ๋อจริงคือ
คลิปบอกที่บ้านเฉยค่ะไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ถึงขั้นจะให้พระคุ้มครองอะนโมตัสสะกันเลยนะฮะ ค่ะ
ขยับไปใกล้คลองรังสิตอีกหน่อยเป็นถนนเลียบคลองรังสิตช่วงรังสิตคลองหนึ่งคุณผู้ชมฮะ

คลิปนี้มีแม่ค้าร้านยำ ร้านยำอยู่ปากซอยรังสิตนครนายก สิบแปด ครับ
ชื่อเจ๊ดาราถ่ายคลิปแบบนี้ไว้โอ้โห
แล้วมาลงติ๊กต๊อกเป็นช่วงหัวค่ำนะหัวค่ำสักสองทุ่มเนี่ย
ชาวบ้านต้องลุยน้ำแล้วคุณผู้ชม ลุยน้ำกันแบบนี้บางคนขี่มอเตอร์ไซค์ยังพอไปได้อยู่
โดยทางเทศบาลนครรังสิตร่วมกับทหารครับเขาเห็นความเดือดร้อนประชาชน
เขาไม่อยู่เฉยนะจัดรถยกสูงมาเลยครับมาบริการประชาชน
รับส่งตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนช่วงระดับน้ำลดลงในช่วงกลางวันเล็กน้อยเท่านั้นเองฮะ
แถบเมืองเอกล่ะเป็นยังไงเมืองเอกตำบลหลักหกอำเภอเมืองปฐุมธานี
ก็น้ำท่วมสูงเหมือนกันเต็มพื้นที่เรียบร้อย
การสัญจรก็ยากลำบากครับต้องใช้รถบรรทุกหกล้อนั่นน่ะ
มาพานักศึกษาออกจากมรังสิต ล่าสุดทางมหาวิทยาลัย ค่ะ
ฟังดีนะคุณผู้ชมฮะมรังสิตประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วนะ
ไม่เรียนออนไซต์แล้วครับเปลี่ยนไปเป็นเรียนออนไลน์เจ็ดวัน
วันคือนับตั้งแต่วันศุกร์วันนี้เหรอ ตั้งแต่วันนี้ไปเลย
ไปจนถึงสัปดาห์หน้านู่นคุณผู้ชมจนสิบหกกันยายนก็คือศุกร์หน้า
เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาและของบุคลากรในมหาวิทยาลัยฮะ
โอ้โห คุณผู้ชมจำปีห้าสี่ได้ไหม

แล้วนี่คือถ้าเกิดดอมบอกว่าไม่ใช่ภาพเก่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวานนี้

นี่ฮะคนรังสิตและคนปทุมธานี เอารถมาจอดหนีน้ำกันแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ก็ขอร้องนะนี่ชิดซ้ายอย่างเดียวนะ

เป็นจุดที่ทางเทศบาลนครปทุมธานีจัดให้เป็นที่จอดรถหนีน้ำของประชาชน
นอกจากจุดนี้ยังมีอีกสองจุดคุณผู้ชมคือที่โดมซอยรังสิตนครนายกสาม
จำไว้ดีๆนะ และซอยโรงสี ซอยรังสิตนครนายกสามสิบหรือว่าซอยโรงสี ค่ะ
และอีกที่หนึ่งคืออาคารร้อยปีเมืองธัญบุรีคลองสองธัญบุรีครับ
ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ
ด้านผู้ว่าหมูป่าครับนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรที่มาเป็นผู้ว่าปทุมธานีแล้ว
ท่านบอกว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับก็จริงๆน่ะปทุมธานีได้วางแผนรับมือกับน้ำไว้หมดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการลอกคลองกำจัดขยะทำแก้มลิงรับน้ำทำหมดแล้ว
นะฮะ ทำหมดแล้วแต่ว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ การระบายน้ำแล้วล่ะ นะครับครับ
เพราะว่าเครื่องสูบน้ำห้าสิบสองเครื่องประจำการอยู่ในพื้นที่รังสิตเรียบร้อยแล้ว
คาดว่าจะสามารถระบายน้ำในพื้นที่ได้แต่ยังไงต้องขอโทษประชาชนด้วยนะ
ขอโทษประชาชนด้วยนะครับที่ทำให้เดือดร้อน
แล้วนี่ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้นะครับช่วงช่วงบ่าย
ลดลงเหลือ เมตร แปดสิบ หนึ่ง เมตร แปดสิบเอ็ด แปดสิบแต่ยังแดงอยู่ใช่ไหม
เนี่ยค่ะระดับน้ำในคลองรังสิตประยูนศักดิ์นะคะเขื่อนสะพานแดงเนี่ย
มันไม่ต่างจากเที่ยงเมื่อวานเท่าไหร่เลยพี่เบิร์ต
เออก็เนี่ยเตือนประชาชนด้วยนะคะเตือนสถานการณ์น้ำมีความเสี่ยงอันตรายสูงสุดให้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยด้วยนะคะ

ก่อนหน้านี้ท่านประกาศนะฮะประกาศบอกว่าน้ำจะไม่ท่วมปฐุมธานีนะครับ
คือท่านตั้งใจแบบนั้นแหละนะครับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยลงพื้นที่ร่วมกับ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดครับ
ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตใต้จังหวัดปทุมธานี
เครื่องสูบน้ำเพิ่มไปอีกเก้าเครื่องแล้วนะครับแล้วประสานหมด ประสานสิบทิศเลยประสานไปที่ไหนบ้างอะ
โครงการรังสิตเหนือ บอกท่านหยุดก่อนนะหยุดปล่อยน้ำลงคลองก่อนนะครับประสานไปทางนครนายกจังหวัดเพื่อนบ้านบอกครับ
โอ้โหท่านนครนายกท่านหยุดปล่อยน้ำก่อนนะแล้วก็ประสานไปหมดเลยนะครับส่วนกรุงเทพมหานครท่านบอกท่านเข้าใจ
ถ้าจะสูบน้ำมาทางปฐุมธานีเนี่ยเข้าใจเพราะว่ากรุงเทพไม่ไม่รู้จะสูบออกไหนครับ
คือตอนนี้ก็ทุกหน่วยงานประสานกันหมดแล้วนะในการที่จะควบคุมสถานการณ์น้ำในจังหวัดปทุมธานีครับ ค่ะ